เมื่อวานนี้เราติดตามเรื่องของคุณโตโน่กันตั้งแต่ช่วงเช้า
ตั้งแต่จุดเริ่มต้นตอนทำพิธีบวงสรวง จนกระทั่งกระโดดลงแม่น้ำ ใช่ไหม ครับอืม
แล้วก็แน่นอนว่าสุดท้ายเนี่ยทำภารกิจสำเร็จกลับขึ้นฝั่งไทย
แต่หลายคนอาจจะไม่ได้ดูทั้งหมดเราประมวลมาให้ดูว่าเมื่อวาน
ตั้งแต่เริ่มต้นในช่วงเช้าที่มีการทำพิธีกันเป็นอย่างไรกันบ้าง
บริเวณนะคะแลนด์มาร์คนะคะองค์พญานาคค่ะหรือองค์พญาศรีสัตนคราชริมโขงนครพนม
เมื่อคืนก่อนก็ต้องบอกว่าจริงเนี่ยก่อนวันที่จะเริ่มกิจกรรม
มันมีฝนตกมาทั้งคืนนะคุณจนกระทั่งช่วงเช้า
แน่นอนว่าตรงบริเวณเนี่ยที่จะทำพิธีโอ้ชุ่มฉ่ำเต็มไปด้วยน้ำฝนเลย
พอถึงช่วงเวลาบวงสวงเนี่ยกลายเป็นว่าฝนเบาบางลงและฝนหยุดนะ
จริงหลายคนเนี่ยยังประหลาดใจอยู่เลย
ตอนแรกกังวลใจแล้วตกลงจะสามารถประกอบพิธีกรรมได้หรือเปล่า
แต่ฝนหยุดค่ะก็สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน
แล้วก็เชื่อว่านี่น่าจะเป็นปฏิหารนะคะจากองค์พญานาค
และเห็นบอกว่าที่ประรำพิธีโอ้โหคลาคร่ำไปด้วย
ทั้งดารานักแสดงเต็มไปหมดเลยน้องลี่ ค่ะ
ถูกต้องค่ะนะคะดารานักแสดงไปให้กำลังใจกันเพียบเลยนะคะ
ที่ประรำพิธีตามที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี่นะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่จัดเตรียมเครื่องคาวหวานบูชา
พญาศรีสัตนคราชค่ะพร้อมกับบายสีพญานาคเจ็ดเซียน
เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตไหมเดี๋ยวจะมีน้องนิชาแฟนสาวของโตโน่นะคะ
รวมไปถึงนักแสดงคนอื่นนิชาใส่ชุดสีแดงเนี่ยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้องฮาน่านะคะน้องฮาน่าลีวิสน้องไข่มุกรุ่งรัฐผ้าสิ้นสีเหลืองนะคะ
แม็กกี้อาภานะคะแบมบี้นะคะแป้งดารินนะคะประพิมพิมปภานะคะแล้วก็น้องอีฟไอวารินค่ะ
แต่ละคนนะคะสวยสดงดงามเนี่ยนางรำแถวหน้าทั้งหมดเนี่ยเป็นเพื่อนดารานักแสดงนะคะ
รวมไปถึงนางรำของจังหวัดอีกสองร้อยคนค่ะ
ร่วมกันรำถวายองค์พญาศรีสัตนคราชในบทเพลงรำศรีโคตบูรณ์ค่ะ
แล้วก็เพลงอ่อนสอนนครพนมรำกันไปเวลาสิบสองนาทีค่ะ
ก่อนมาวันจริงน้องนิชามาซ้อมรำก่อนแล้วด้วยนะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตน้องบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ
จังหวะนี้คุณผู้ชมระหว่างที่นางรำกำลังรำสวยกันอยู่เนี่ย
จะเห็นพี่โตโน่นี่โตโน่แต่งชุดสีขาวเลยนะคะ
มายืนให้กำลังใจแล้วก็ถ่ายวีดีโอเก็บไว้ด้วยค่ะ

บรรดานางรำที่มาไล่รำอยู่ก็มีกำลังใจด้วย
แล้วก็แฟนคลับก็เห็นภาพแบบนี้แล้วประทับใจ
พี่โตโน่มายืนดูอยู่ริมเลย
ช่วยกันแหละ แถวหน้าเลยถ่ายวีดีโอเก็บไปด้วย
คือเหนือสิ่งอื่นใดอีเวนต์นี้มันเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของนครพนมได้แบบดีมาก

ใช่ค่ะทีนี้จากนั้นยังไงต่อ
พิธีแล้ว คุณโตโน่ทีมว่ายน้ำรวมไปถึงรักษาการผู้ว่า
ราชการจังหวัดนครพนมทีมแพทย์โรงพยาบาลนครพนม
แล้วก็โรงพยาบาลแขวงคำม่วนค่ะก็ร่วมพิธีบวงสวง
ก็จะมีพระสงฆ์เนี่ยเก้ารูปนะคะ ก็มาทำพิธีสวดชยันโตเป็นขวัญ
และกำลังใจให้คุณโตโน่แล้วก็ทีมงานนั่นเอง
ทางด้านของท่านอาจารย์นะคะเทพนรินเนี่ย
พระอาจารย์เทพนรินชินรังศรีเจ้าวาดวัดเทพนรินทราราม
ก็มีการนำสวดชยันโตแล้วก็เนี่ยจะมีจังหวะที่นี่แหละค่ะ
ถอดสร้อยพญานาคที่ท่านสวมคอไว้ทำจากหยกนะคะ
ผ่านการปลุกเสกที่คำชโนธด้วยมอบให้กับคุณโตโน่คล้องคอให้เลย
บอกเลยนะว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะมอบให้ใครเก็บรักษามานานสิบห้าปี
วันนี้ตั้งใจที่จะมอบให้โตโน่เพราะคิดว่าเป็นเจ้าของที่แท้จริงนั่นเองค่ะ
เข้าไปกราบพระอาจารย์กราบขอพรกับคุณแม่
เมื่อวานก็จะมีภาพที่ไปขอพรแม่แม่ก็ลูบหัวให้
แล้วก็อวยพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ นี่ภาพนี้นี่เอง
แม่น้อยนะคะ ใช่จนกระทั่งเวลาสิบนาฬิกาเก้านาที
ก็ถือว่าเป็นเรื่องในการปล่อยตัวคุณโตโน่ก็เดินฝ่ากลุ่มแฟนคลับค่ะ
ตรงนี้นะมารอให้กำลังใจไปที่จุดปล่อยตัวริมน้ำโขงค่ะ
ใช้เวลาสักประมาณสิบนาทีถึงจุดปล่อยตัว
ทำพิธีไหว้พระแม่คงคากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และช่วงเวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาที
ทุกคนช่วยกันนับถอยหลังท่ามกลางเสียงเชียร์กระหึ่ม
ศูนย์ นี่ เออ อ่าเดี๋ยวลองไปฟังดูหน่อยค่ะ
กันนับพร้อมกัน
กระโดดลงไปแล้วพร้อมกับไอ้ทุ่นบุยนั่นนะคะ นะ ครับ
ที่เขาบอกว่าเป็นทุ่นชูชีพผูกติดเอวเอาไว้ตลอด

ก็เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยชีวิตได้เป็นอย่างดีนะคะ
ก็เริ่มไหว้ไปตามกระแสน้ำแม่น้ำโขงเลยค่ะ
ทีมไลฟ์การ์ดอดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติ
ประกบด้วยกันสี่คนแล้วก็ยังจะมีนะ
คุณผู้ชมลองดูตามกราฟิกที่เราทำให้
จะมีเรือคายักษ์ที่อยู่บริเวณโดยรอบของคุณโตโน่อีกนะคะสี่ลำ
มีเจ็ดสกีที่ห่างถัดออกไปอีกประมาณเจ็ดคัน
เป็นเรือของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดค่ะ
ทีนี้ก็จะมีส่วนของสมาชิกชมรมนกเป็ดน้ำของจังหวัดนครพนมด้วย
ที่เขาบอกว่าไหว้ตามคุณโตโน่ไปเนี่ยรวมแล้วไม่ต่ำกว่าห้าสิบชีวิต
แล้วคุณรู้ไหมตรงนี้นี่แหละเดี๋ยวมันมีดราม่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ทีนี้เส้นทางที่มีการกำหนดเนี่ย
เป็นการล่องลงด้านล่างไปตามลำน้ำโขงไหว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็เป็นจุดแรกที่ไปขึ้นทำกิจกรรมกับชาวบ้านตรงบริเวณวัดกลางนะคะ
ตรงนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบสอง นาทีคุณโตโน่ก็ไปถือกล่องรับบริจาคนะ
หลังจากนั้นเนี่ยนี่ค่ะก็ตรงนี้นะจุดนี้
โอ้ชาวบ้านมารอกันเต็มไปหมดคุณดูสิยังมีแรงนะ
ขึ้นมาถือกล่องรับบริจาคเนี้ยคนก็มาโหให้กำลังใจ
แล้วก็มาใส่เยอะนะช่วงนี้ก็มีคนเอาเงินมาใส่เยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่จริงค่ะแล้วพอจากจุดนี้ยังไงต่อ
คุณโตโน่กับทีมงานทีนี้ลงน้ำต่อนะ
ว่ายสลับลอยตัวไปตามกระแสน้ำก็อีกเก้านาทีไปถึงตรงไหน
ถึงศาลาท่าน้ำแสงสิงแก้วตรงนี้จุดที่สองแล้ว ครับ
จุดที่สองจากฝั่งของบ้านเราอยู่นะคะก็ขึ้นไปรับบริจาค
ทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้านอีกรอบหนึ่งแล้วก็เริ่มที่จะไหว้แม่น้ำโขงละ
ทีนี้ตรงนี้เป็นจุดที่หลายคนกังวลเพราะมันเป็นการไหว้แบบลักษณะเฉียง
เหมือนตัดกระแสน้ำนั่นเองข้ามฝั่งไปยังวัดพระธาตุศรีโคตะบอง
ผูกกับเอวเขาไว้ตัวนั้นนะนะ แล้วก็สลับกับเกาะขอบเรือคายักด้วยนะคะ ครับ
พอหายเหนื่อยก็ว่ายตามกระแสน้ำต่อ

เหมือนท่ากบ เออ กันเชียงด้วยไหม
เป็นท่าฟรีสไตล์กับท่ากบ

เขาบอกว่าใช้เวลาไหว้ข้ามแม่น้ำโขง

ใช้เวลาทั้งหมดไปหนึ่งชั่วโมงยี่สิบเอ็ดนาที

อันนี้เราทำเส้นทางให้คุณผู้ชมได้ดู
รวมทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงยี่สิบเอ็ดนาทีตรงจุดนั้นแหละที่บอกว่า

อันนั้นจะยากที่สุดแหละ ใช่ ทำเวลาได้ดีนะ

ทางวัดพระธาตุศรีโคตะบอง
พี่น้องสปลาวคุณคุณดู
เขาดีใจนะเขาดีใจเขา
เขาบอกเลยนะว่าถึงแม้เขารู้ว่าฝั่งไทยอาจจะมีดราม่านะ
แต่สิ่งที่คุณโตโน่ทำให้ฝั่งนั้นเขาบอกว่ามันจะต่อชีวิตคนได้อีกมหาศาลในฝั่งลาวเลยนะ
ใช่แล้วคุณรู้ไหมว่าพี่น้องสปลาวมายืนรอให้กำลังใจกันล้นหลามเลยนะคะ
ก็ยังมีคุณนิชา มีทีมงานเนี่ยนะก็นั่งรถตู้ข้ามมาจากฝั่งไทยไปรอรับด้วย
แล้วก็ไปร่วมพิธีสักการะองค์พระธาตุศรีโคตะบองกันด้วย
ทำพิธีนี่แหละค่ะบายสีสู่ขวัญถ่ายรูปกันกับพี่น้องชาวสปปลาวด้วยความชื่นมื่น
โอ้หลายคนเนี่ยหน้าตาอิ่มเอิบอิ่มบุญกันหมดเลย
จากนั้นคุณโตโน่นั่งรถตู้ไปที่โรงแรมค่ะอันนี้ยังอยู่ฝั่งสปลาวนะ
ก็ไปพักผ่อนสักพักหนึ่งแล้วก็เดินทางไปที่จุดปล่อยตัวฝั่งบ้านนาเมือง
สปปลาวแล้วว่ายน้ำข้ามกลับมายังฝั่งบ้านเรา ครับ
ตอนนั้นเขาบอกว่าตอนที่ไปถึงฝั่งนู้นน่ะ ยอดบริจาคเพิ่มขึ้นเท่าไหร่รู้ไหมจ๊ะ
เท่าไหร่ฮะ โอ้โห สามสิบหกล้าน เป็นไงล่ะ
ไปจนถึงฝั่งสปลาวและเชอรี่ขอรับหน้าที่ต่อ
จากฝั่งสปลาวไหว้กลับมาฝั่งนครพนมกันต่อค่ะ
เป็นช่วงบรรยากาศที่คุณโตโน่นะคะว่ายน้ำจากฝั่งแขวงคำม่วนกลับสู่ฝั่งนครพนมได้สำเร็จโอ้โห
พี่น้องก็ยืนรอเฮไม่ต่างจากฝั่งสปลาวเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศกันเลยเมื่อวานนี้โอ้โหคนแน่นจริงค่ะ
คือเป็นช่วงที่โตโน่ไหว้ข้ามแม่น้ำโขงจากฝั่งสปปลาวกลับถึงฝั่งไทย
คือคุณโตโน่ขึ้นที่บริเวณลานองค์พญาสัตนคราชช่วงเย็นวันนี้
กำลังใจจากครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างเต็มที่ไปหมดเลยค่ะ
ทุกคนมารอคอยเพราะว่าคิดอยู่แล้วว่ามันจะต้องสำเร็จนั่นเองนะคะ
พร้อมกับยอดบริจาคที่ช่วยสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลจังหวัดนครพนม
กับโรงพยาบาลแขวงคำม่วนสปลาว
ตอนนี้อย่างที่ทราบกันไปทะลุหกสิบสองล้านเรียบร้อยแล้วนะคะ

บริจาคได้ถึงวันไหนบริจาคได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ค่ะ
พาคุณผู้ชมย้อนไปหน่อยช่วงเย็นวานนี้เป็นช่วงที่โตโน่เนี่ยไหว้กลับฝั่งไทย
มันมีจังหวะที่กระแสน้ำมันไม่ได้ไหว้ง่ายอย่างที่บอกไปแม่น้ำโขงนะไม่ใช่สระว่ายน้ำ
มันไหลเชี่ยวขึ้นค่ะบางจังหวะเนี่ยคุณดูดูนะ
คุณโตโน่ไม่สามารถไหว้หลุดออกมาจากร่องน้ำได้ค่ะเนี่ยเป็นช่วงดำผุดดำไหว้อยู่แบบนี้
แล้วก็เป็นระยะระยะใช้เวลานานเป็นชั่วโมงเลยก่อนจะสามารถไหว้แล้วก็ลอย
เหมือนตอนไหว้ไปจากไทยไปลาวเนี่ยไหว้ตามกระแส
เขาบอกว่าทำไมเหมือนโตโน่ไหลไปตามน้ำ
แต่พอไหว้จากฝั่งลาวกลับมาฝั่งไทยมันกลายเป็นทวนกระแสน้ำ

ใช่ค่ะส่วนทางด้านคุณแม่ของคุณโตโน่ค่ะคุณแม่น้อยนะคะพร้อมด้วยคุณแม่ของนิชา
แฟนสาวของคุณโตโน่เข้าไปกันทั้งสองครอบครัวนะมารอรับอยู่ที่ท่าน้ำลานพญาสัตนคราชค่ะ
แล้วก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐนะบอกว่าภูมิใจลูกชายมากเลยคุณแม่สวยนะ
คุณแม่บอกว่าภูมิใจลูกชายมากที่จัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อทำประโยชน์ให้กับฝั่งไทยและประเทศเพื่อนบ้าน
ก็ได้รับการตอบรับจนมียอดบริจาคเกินความคาดหมายของโตโน่ไปมากนะฮะ
ก่อนที่โตโน่จะลงว่ายน้ำเนี่ยเราก็ถามว่าแม่อวยพรลูกชายยังไงบ้าง
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยแม่บอกเอาจริงความรู้สึกคนเป็นแม่น่ะ
มันกังวลเหมือนกันเป็นห่วงเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจของลูกชายรวมไปถึงเชื่อมั่นในร่างกายของลูกชาย
เตรียมความพร้อมมาหลายเดือนแล้วแล้วก็มั่นใจในทีมงานที่คอยให้การช่วยเหลือด้วยค่ะ
แม่ไม่ได้ไปคนเดียวนะเมื่อวานพาน้องสาวไปด้วยค่ะ
น้องสาวของคุณโตโน่ก็คือน้องต้องตาต้องตาเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นแม่บอก
แต่ว่าแม่ก็รู้สึกภูมิใจลูกทั้งคู่เลยเพราะว่าต้องตา เองก็มาช่วยงานด้วยการรำบวงสวงเหมือนกันนะคะ สุดยอด
แม่บอกว่าภาคภูมิใจกับความคิดดีของลูกที่ลูกเป็นคนดีช่วยเหลือสังคม
รู้จักรับ ผิดชอบตัวเองได้ เราถาม แม่แบบ อย่าให้ แม่เครียดอย่าให้แม่กังวลพี่โตโน่พี่ โตโน่ จะให้ ทีมขึ้นมาด้วยเลยไหมฮะ
แม่อยากให้โตโน่ทานอะไรดีเขาต้องทานอะไรจะได้มีแรงว่ายน้ำ
แม่บอกว่าให้อยากให้ทีมงานจัดมาเลยอาหารแซ่บนะจัดมาเลย
ส้มตำแจ่วปลาร้าแกงอีสานเนี่ยจัดมาเลยโตโน่จะได้มีแรงว่ายน้ำ
แต่ก็ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะโตโน่เขาทานไข่ต้มเป็นพลัง
เดี๋ยวกินมากกว่านี้เดี๋ยวจุกแล้วเดี๋ยวจะ ก่อนลงน้ำเขามีการบวงสวงมีไข่ต้มก็เลยกินไข่ต้มเข้า
ถูกต้องค่ะแม่ก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมบริจาคกันมา

แม่ขอบคุณ แม่ขออนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่าน
กับเงินทุกบาททุกจำนวนที่ท่านบริจาคมา
ขอให้ท่านผู้ใจบุญทุกท่านได้รับกุศลผลบุญ
ให้ท่านมีแต่ความสุขให้บุญหนุนนำให้มีแต่ความสุข
เหมือนกับที่แม่ก็มีความสุขตอนนี้
เพราะเงินนี้คือมันเป็นเงินที่เราได้มาช่วยเหลือกัน
มันมันเป็นอะไรที่ดีมันเป็นสิ่งที่ดี
เห็นรอยยิ้มคุณแม่ไหมมันเป็นอะไรที่ดี
อยากให้คนทุกคนได้รับไปแล้วมีความสุข

ใจตัวลูกอะเนอะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมโครงการนี้